เนียมไปแล้วค่ะสำหรับสัปดาห์สุดท้ายปลายปีค่ะ
จะมีการเปิดโหวตกันนะคะพร้อมกับคัดเลือกนะ
ห้าดาราสาวค่ะดาวเด่นเลย
เป็นสุดยอดมาลัยไทยรัฐแห่งปีจากคอลัมน์ชื่อดังมาลัยไทยรัฐค่ะ
มาดูกันเลยค่ะกับอันดับหนึ่งแซ่บยืนหนึ่งเป็นใครกันเนาะ
นี่เลย กระแตอาสยามสาวแตรของเรานั่นเอง กระแต
นักร้องลูกทุ่งสาวสุดแซ่บค่ะ
มงลงแล้วมงลงอีกนะคะคว้าตำแหน่งสุดยอดมาลัยไทยรัฐแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่

ออกกำลังกายปั้นหุ่นจนแซ่บสถานโซเชียล
ทำให้กะแตเนี่ยนะเป็นไอดอลของสาวในเรื่องการดูแลตัวเอง
เจ้าตัวนั้นอัดคลิปขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
รวมถึงแฟนไทยรัฐทุกช่องทางเลย
ที่มอบตำแหน่งสุดยอดมาลัยไทยรัฐแห่งปีให้
ไปฟังเสียงสาวแตรกันค่ะ
เลยนะคะ ที่มีโอกาสได้ถ่ายมาลัยไทยรัฐนะคะ ให้กับไทยรัฐนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะพี่ๆทุกคนแล้วก็รวมถึงแฟนๆไทยรัฐทุกคนด้วยค่ะ ก็จะพยายามดูแลนะคะ แล้วก็ฟิตหุ่นตัวเองให้
สวยแล้วก็เซ็กซี่นะคะ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทุกคนที่กำลังรักสุขภาพ สวย จ้า ขอ ปัง มาก อืม นี่เ ลยนะคะ สาวสวยของเรา นะโอ้ปังมาก
ดูหงดูหุ่นนะคะน่ารักทีเดียวนะคะ
เรียกว่าคะแนนสูสีตีคู่มาเลยค่ะกับกระแต
ตอนนี้หันมาเอาดีเรื่องการออกกำลังกายรูปร่างสวยเป๊ะปังด้วยนะคะ
และที่สำคัญอะไรรู้ไหมคุณดูซะก่อนดูซั่วทรง
เขาบอกว่าคนนี้ขึ้นธรรมเนียบก้นสวย
เออสาวก้นสวยของวงการไปแล้วนะคะ
ต่อกันเลยดีกว่านะคะด้วยอันดับสามหน่อยเป็นไงคุณผู้ชมค่ะ
ยกให้กับนางแบบไอดอลหุ่นแซ่บ
สาวมุกพิชานา
น้องมุกปีที่แล้วได้ที่หนึ่งนี่

เพราะว่าเธอคือเจ้าของตำแหน่งสุดยอดมาลัยไทยรัฐปีที่แล้วเหมือนที่พี่แจ๊คบอกไว้ด้วย
เออนะตอนนี้น้องกำลังดังขึ้นมาเรื่อย

สาวสวยอย่างนี้โสดหรือเปล่าพี่แจ๊ค
น่าจะมีคนคุยนะคะแต่ต้องไปถามน้องอีกทีนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวต่อกันที่อีกหนึ่งอันดับเลยละกันอันดับสี่ค่ะ

เป๊ะปังนะคะแบบหัวจะหลุดเท้าเลยคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเซ็กซี่สตาร์ดีกรีนางเอกฟรีแลนซ์สุดฮอตไปเลยคนนี้ ค่ะ

หน้าท้องนี่แบนราบเลยนะคะเหมือนไม่เคยกินหมูกระทะ
เรียวขาโอ้โหยาวสวยกระชากใจหนุ่มไปเลย
ลุคสวยแซ่บหรือว่าเซ็กซี่สปอร์ตสปอร์ต
ทุกลุคเอาอยู่ไม่เคยพลาด

ใช่แซ่บทั้งคณะนะจริงนะคะ
สุดท้ายคุณผู้ชมค่ะปิดท้ายกันที่อันดับห้าละกัน
ดังเปรี้ยงดังป้างจากบทร้ายไงกระเช้าสีดา
ลำนำเออคุณคนเกลียดทั้งบ้านทั้งเมือง
แสดงว่าเล่นดีขนาดเออนะคะแต่นอกจอสาวกรีนก็เป็นอีกหนึ่งซุปตา
ที่แม้จะเป็นสาวตัวบางบางแต่ถ้าอวดหุ่นแซ่บขึ้นมาเมื่อไหร่นะ
บอกเลยว่าเผ็ดขัดฟันเข็ดฟันไปเลย
จริงนะคะเออนะคะแต่เห็นท่าอันหนึ่งคุณผู้ชมมาลัยไทยรัฐ

พยายามทำตามอยู่เมื่อสักครู่ทำอย่างนี้
แต่ว่าเราทำแล้วเราเหมือนปวดหัวเนาะเราไม่เซ็กซี่เหมือนเขาเนาะเนี่ย
คุณผู้ชมดูข่าวต่อไปดีกว่าค่ะอย่าดูดิฉัน